นอกจากชาวอีสานของเราจะเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่สวงแล้วนะคะ
ยังชื่นชอบการชมหมอลำ อ๋อใช่

เออจริง ทั่ว ประเทศนะคะทุกภาคทั่ว โลกทั่วประเทศไทยเลยนะคะ

ตอนนี้เขามีแบบไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ดู
อยู่ใกล้ไกลแค่ไหนก็ดูได้แล้วค่ะ
บุกไปดูนักแสดงแต่งตัวกันก่อน
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าหน้าห้านหน้าห้านออกมาจะสวยงามขนาดไหนค่ะ
นี่ เวทีอลังการ หมอลำใจเกินร้อย

คือทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม
เพื่อฟื้นฟูเยียวยาสร้างขวัญกำลังใจให้กับศิลปินในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด

ใช่ไหม เวทีอย่างกว้างเพราะฉะนั้น นักร้องทุกคนนัก แสดงทุกคน อ๋อ ใช่ ค่ะ
ห่างกันเป็นเมตร เออนะกระจายเต็มเวทีก็ดูยิ่งใหญ่ดีเหมือนกัน ยืนคนละเมตรคุณดูสิ
แสงสีเสียงจัดเต็มเหมือนเราได้ไปดูหน้าห้านเลยค่ะ

แต่มันจะขาดซีนนั้นนะซีนที่แบบว่านางเอก
นางเอกนางเอกกับพระเอกนางเอกพระเอกเขาจะเกี้ยวพาราสี
ชิดกันไม่ได้ก็คงต้องปรับตัวกันไปแหละคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้มีคณะหมอลำมาแสดงในงานนี้กว่าสิบคณะ
คุณดูเพลินนะคะคุณทั้งวันทั้งคืนไม่มีเบื่อ
ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เครือข่ายศิลปินพื้นบ้านในจังหวัดมหาสารคามได้มา
แสดงโชว์บ้างบางคนแบบอุ้ยเหงาหงอยแล้วคิดถึงแฟนพ่อยกแม่ยกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแล้วนี่มาลัยแบงค์ แล้วนี่ล่ะ อันนี้มาลัยแบงค์

ใครอยากจะดูคุณชนะอยากจะคล้องอะไรนักแสดงนักร้องกันหน่อย
เขาออนไลน์ไลฟ์กันประมาณสักเจ็ดชั่วโมงรวด เจ็ดชั่วโมง
ดูกันไปเพลินทั้งวันไงบอกแล้ว โอ้นี่ตั้งกล้องเลยหลายตัวหลายมุม

โอ้โหเดี๋ยวผมนึกภาพตามนะเจ็ดชั่วโมงแล้วเขาลำกันอยู่อย่างนี้เหรอ

มีหลายชุดการแสดง
เจ็ดชั่วโมงนี่เล่นกันข้ามวันข้ามคืน
ตายแล้วหายเหงาหายเหงากันไปยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
เราเห็นมิติใหม่เหมือนกันเนาะสำหรับการแสดงหมอลำว่า
จะต้องมีอุปกรณ์มีไมค์มีกล้องอะไรที่พร้อมจะถ่ายทอดออกไป

เราต้องมาดูว่าเขาต้องมีการตอบคอมเมนต์ให้พวงมาลัยอะไรต่าง
มันก็เป็นวิถีใหม่นะเราอาจจะต้องเรียนรู้กันไป
แต่มันก็สนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ